คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางทะเลนะคะ
นักท่องเที่ยวดำน้ำชมปาการังเนี่ยหวิดจะตายหมู่กว่าสิบชีวิตนะคะ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเป็นการที่เรือไปชนโขดหินจนจมกลางทะเล
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ได้รับแจ้งค่ะ ว่าบริเวณระหว่างเกาะง่ามและเกาะทะลุที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเป็นเรือนำเที่ยว ชื่อเรือพรวารี ล่มลงในทะเลระหว่างที่จะเดินทางกลับเข้าสู่ฝั่งนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ส่งหน่วยเรือออกค้นหาช่วยเหลือเรือลำที่ประสบอุบัติเหตุ จนไปเจอเรือลำดังกล่าวเนี่ยจมอยู่บริเวณหัวเกาะทะลุ แล้วก็มีผู้ประสบเหตุทั้งหมดประมาณ สิบสามเอ่อทั้งหมด สิบสาม รายนะคะ รวมเจ้าหน้าที่ผู้
เรือและกัปตัน ทั้งหมดเนี่ยปลอดภัยได้รับการช่วยเหลือจากเรือตรวจประมงทะเล สามสองสี่ นำกลับเข้าฝั่งที่ปากน้ำชุมพรค่ะ และจากการสอบสวนก็ทราบว่าเรือที่ลำที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะคะกำลังเดินทางกลับจากการดำน้ำชมปะการัง ไปชนกับโขดหินโสโครก ใกล้กับเกาะทะลุ เพราะว่ากัปตันเนี่ยมองไม่เห็นจนเรือได้รับความเสียหาย กัปตันก็พยายามที่จะนำเรือกลับเข้าฝั่ง แล้วก็วิทยุขอความช่วยเหลือ

ท่องเที่ยวเนี่ยได้นำนักท่องเที่ยวไปดำน้ำบริเวณเกาะง่าม แล้วก็วิ่งกลับมาชนโขดหินใกล้กับเกาะทะลุทำให้เรือรั่ว จึงรีบนำเรือกลับเข้าฝั่ง แต่ก็ไม่ทันจมลงในทะเล ก่อนที่นักท่องเที่ยวได้รับการช่วยเหลือเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะ